สวัสดีครับ สวัสดีสุภัสราครับ สวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โห
ใจหายแวบใจหายแวบ มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ ค่ะ
อย่างแรกอยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันทักกันได้นะครับ
กับข้อความต่างที่พูดถึงเรื่องของข่าวที่เราจะนำเสนอ
เรื่องแรกที่ต้องพูดคุยกันเรื่องของการฉีดวัคซีนนะฮะ
เนี่ยใครหลายคนอยากจะได้บูสเตอร์เข็มที่สาม วันนี้มีข่าวดี ครับ เอาละครับเรื่องของเข็มที่สามคือเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าทางภาครัฐเองเนี่ยเขาก็เน้นว่าอาการกระตุ้น
เข็มสามมันก็ได้ผลอย่างที่เห็นทางสถิตินะครับ
ทางศูนย์วัคซีนเอาเข้าไปศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
แหมรีบไปหน่อยขออภัยขออภัยนี่เขาเนี่ยได้เปิดลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากศูนย์ฉีดหรือว่าโรงพยาบาลอื่นๆ ทุกแห่ง
ไปรับเข็มที่สามได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโดยจะเริ่มจองคิวเนี่ยในวันนี้เลยนะครับ
เวลาเก้าโมงเช้าและจะเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับ
ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเก้าโมงเช้านะจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวัน
ที่ประตูสอง สามและสี่ครับ
ลงทะเบียนกันรัวเลยสี่เครือข่ายที่บอกไปเนี่ยนะคะ
เข็มที่หนึ่งใครที่ยังไม่เคยรับการฉีดวัคซีนเลยเป็นโอกาสนี้แล้วค่ะ
ลงทะเบียนพร้อมกันคือลงได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะ
ก็คือคนที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปค่ะ

ก็อย่าลืมนะไปลงทะเบียนกันนะเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมนะ
คือบางคนอาจจะยังแบบว่าตัดสินใจไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
ศึกษาหาข้อมูลกันให้ดีจะได้มั่นใจแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ
เรื่องต่อไปนะครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
แต่เรื่องของเรื่องโดนไปแล้วโดนทุบรถไปแล้ว
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาติดตามข่าวสารกับพวกเราสองคนกันต่อนะครับ
ไปดูเรื่องของความคืบหน้ากับเรื่องนี้กันหน่อย
เหตุเรือล่มนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ทางครอบครัวก็ได้ประกอบพิธีชาปนกิจศพคุณลุงสมชายนะครับ
แต่ในช่วงของการประกอบพิธีมีเหตุที่ดูแล้วเนี่ยขนลุกเหมือนกันนะครับ
ว่าไงมนว่าไง หามนว่าไง มน มนจะ

เต็มที่เลย รู้ป่ะ

คนนะ ฮะ
ร้อนร้อนแล้วน้ำดับดิเดี๋ยวน้ำดับ เข้าใจป่ะ ต้องสู้เว้ย ฮะ
พ่อไม่ต้องห่วงแม่ พ่อ โอเคหนูจะดูแลแม่ไม่ต้องห่วง อะไรที่พ่อห่วงพ่อไม่
ต้องห่วง เออ โอเคพ่อไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหนูจะดูแลแม่ให้ดีพ่อไม่ต้องห่วงแม่นะเข้าใจ เฮ้ยแล้ว แล้ว แล้วอีกคนไปอยู่ที่ไหนวะ ฮะ พ่อ ติดอยู่ในเรือ
โอ้โห

เนี่ยครับเหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นแล้วคนในงานนี้แตกตื่นเลยนะ
หกสิบสี่ ปีคนที่ประสบเหตุเรือล่มจมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่บริเวณหน้าวัดพนันเชิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาสุภัสรา
คือในช่วงระหว่างพิธีค่ะจู่เลย
นายสมานไผ่ศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นหลานของลุงสมชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขามีอาการแปลกค่ะเนี่ยคนนี้นะคะ
อาการแปลกคือพูดจาผิดแปลกไปจากเดิม

อ่าแล้วพูดแปลกพูดเสียงเล็กอะค่ะ

ผู้ที่พบเห็นเชื่อว่าลุงสมชายมาเข้าร่าง
จากการพูดคุยนะถึงแม้ว่าจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง

แต่คนที่เขาฟังเขาจับใจความได้แบบนี้ค่ะคุณ
เขาบอกว่าลุงสมชายยังเป็นห่วงครอบครัว

ถามว่าร่างของนางนรมนจันทรโชธอายุห้าสิบเอ็ดปี

ถามว่าร่างอยู่ไหน
คุณสมานเนี่ยตอบเลยยังอยู่ในเรือ

บริเวณจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ฟังแล้วขนลุกนะคือเรื่องของเรื่องนะ
เรือน่ะยังจมอยู่คือทางเจ้าหน้าที่
เขายุติในการกู้เรือกันไปนะครับ
แต่เดี๋ยวต้องดูว่าอาจจะกลับมากู้เรือกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้ฮะเมื่อวันที่ขอไปวันที่สองตุลาคมนะครับ
ร่างของนายสมชายเนี่ยถูกพบว่าลอยไปไกล
ถึงไหนรู้ไหมคุณสุภาษา นู่นนะครับ ถึงไหนคะ
บริเวณสะพานพระรามแปดกรุงเทพนะ โอ้โห
ไกลมากนะ ใช่แล้วล่ะครับแล้วหลังจากมีการชนะสูตรศพนะครับ จากอายุทยา
ญาติเนี่ยก็ได้นำร่างมาตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดสามกอที่บ้านเกิดนั่นแหละ
และจนถึงขณะนี้โอ้โหเป็นกำลังใจให้จริงนะ
คือตอนนี้ยังไม่พบร่างของนางนรมนก็คือเมียของลุงสมชายอะครับ
ค่ะ นางสาวปุญญาพรธารกุลค่ะอายุสามสิบห้าปีลูกสาวนะคะ
บอกว่าตอนนี้อยากจะพูดกับพ่อเป็นครั้งสุดท้ายว่า
ลูกรักพ่อคิดถึงพ่อขอให้พ่อไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
ไปอยู่บนสวงสวรรค์และอยากให้พ่อช่วยดนบันดาลให้พบเจอร่างแม่โดยเร็ววัน
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ครอบครัวอยากจะเจอนะคะ
แต่ยังไงก็ตามข่าวนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้อีกครั้ง
ครับค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์เห็นบอกว่าผีเข้าเหมือนกัน
ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะเป็นคุณยายค่ะ
คุณยายบอกว่าพูดจาเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วพยักหน้าอย่างเดียวค่ะ
พยักหน้าอย่างเดียวเลย พยักหน้าแล้วก็พูดจาสั้น
ทีนี้ญาติญาติบอกว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่คุณยายนี่
นี่น่าจะเป็นลูกชายของคุณยายที่เสียชีวิตมาเข้าร่างแน่นอน

แล้ว นะ
แก แก แก โอ้ย โอ้ย แก เอ้าไปไหนมาเล่า กูจะไปไหนมา
ก็อยู่นี่สิพวกมึงปล่อยกูไม่เป็นอะไร อะเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ผมว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว

แต่ปกติคุณยายไม่ใช่มีอาการแบบนี้ไง ไม่ใช่คุณยายก็คุยได้ตามปกตินะคะ
คุณยายคนนี้ชื่อคุณยายเฮงนะคะเหรนของคุณยายถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลค่ะแคปชั่นนี้บอกแบบนี้นะ
บอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเจอเคยเห็นแต่ในข่าวว่าคนเสียชีวิตไปแล้ว
มาเข้าร่างหรือว่าคำว่าผีเข้าพูดสั้นแบบนี้นะ
เขาบอกว่าในคลิปเนี่ยนารอดนารอดเนี่ยก็คือ นรอดคนนี้
นารอดนี่เสียชีวิตไปแล้วนะ มาเข้ายายเฮงซึ่งเป็นแม่ ครับ
แล้วบอกว่าน้ารอดเป็นห่วงแม่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ
นรอดเนี่ยชื่อจริงชื่อว่านายอดุลหมั่นทรัพย์ค่ะมีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกอยู่ที่นครสวรรค์
คือก่อนเสียชีวิตเนี่ยนารอดก็บอกแหละอยากกลับมาหาแม่
แต่ว่าติดโควิดไงคะติดสถานการณ์โควิดนะทางบ้านก็เลยอย่าเพิ่งมาเลย
แต่ว่าสุดท้ายนะรอดไปเกิดอุบัติเหตุขณะที่ขับรถบรรทุกเข้าสารค่ะ
แล้วก็ถูกรถพ่วงบรรทุกเข้าเปลือกหลับใน
พุ่งชนท้ายรถของนรอดเนี่ย รถนรอดถลายไปเลยค่ะ ถลายไปชนรถเทรลเลอร์ซึ่งจอดอยู่ไหล่ทาง รถนรอดพลิกคว่ำเลยนะคะพลิกหลายตลบเลย ตัวนรอดเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถแล้วก็เสียชีวิตนะคะเลยไม่ได้กลับมาหาแม่ไง ใช่ ค่ะ โอ้โฮ ครับอืม อืม โอ้ฟังเรื่องราวแล้วน่าเศร้านะขอ แสดงความ เสียใจไว้ด้วยนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยลูกหลานเขาก็เชื่อว่า
การที่คุณยายเห็งนะครับมีอาการแปลก
น่าจะเป็นวิญญาณของน้ารอดนี่แหละมาเข้าร่าง
แล้วก็บอกให้น้ารอดนะคือหลานก็ฝากบอกไปเนาะไหนก็มาเข้าร่าง
เขาเชื่อกันแบบนั้นนะบอกว่าน้ารอดไม่ต้องเป็นห่วง
ลูกหลานจะดูแลยายเฮงเป็นอย่างดี
ขอให้นารอดไปสู่สุขติพบภูมิที่ดี
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ใช่ค่ะเอาส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยนะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการขับรถด้วย
เพราะว่าผู้หญิงคนนึงนะคะขับรถเก๋งออกมาเขาออกมาจากซอย
และหลังจากนั้นค่ะมาเจอรถกระบะขับมาทางตรงด้วยความเร็วตกใจค่ะ
กะจะออกขวาแต่ออกซ้ายค่ะ
เข้ารถล้อแม็กซ์เลย พังทั้งรถทั้งร้านค่ะ

คุณจากคลิปได้ยินเสียงโปรงลาง

คือลักษณะของมันตกลงมานะคะมันพังมันถูกชนนะคุณอันนี้นี่นี่
นี่คือที่มาของที่เกิดเหตุนะที่อุบัติเหตุเนี่ย
ก็คือรถวีออสเป็นรถเก๋งสีดำค่ะพุ่งเข้าไปในร้านล้อแม็กซ
ชื่อร้านทงชัยการยางนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีอ่า
ขาเข้าฝั่งชนบุรีนี่แหละ
ข้าวของภายในร้านพังระเนระนาดเลย
ตำรวจสพดอนหัวล่อค่ะมาพร้อมกับกู้ภัยนะคะ
มาตรวจสอบคือมาเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเป็นเจ้าของรถเก๋ง
แต่เคราะห์ดีนะเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ยังตัวสั่นอยู่เลยตกใจ ตกใจกลัวเนอะ
เออแล้วก็เล่านะคะบอกว่าหลังเลิกงาน
ขับรถจะกลับที่พักก่อนเกิดเหตุค่ะ
เลี้ยวรถออกจากแยกดอนหัวล่อ
เธอบอกเธอมองกระจกหลังแล้ว

ก็เลยเบนจากขวาเนี่ยจะมาซ้ายอ่า
ทันใดนั่นแหละได้ยินเสียงบีบแตรยาวเลยเปิ้ล
ตกใจ จะเอายาวกว่านี้ไหม
เอาเอาประมาณนี้แหละ พอแล้วเหรอเธอก็ตกใจไงด้วยความตกใจ
หักรถออกซ้ายเลยแล้วซ้ายมันเป็นอะไรล่ะมันเป็นร้านคน
เข้าไปแบบเนี้ย เร็วทะลุร้านเลยนะครับอะไปดูคู่กรณีนะครับ ใช่ค่ะ
นายตรการศักดิ์ปัสสานะครับเป็นคนขับรถกระบะ
เขาบอกแบบนี้นะว่าตัวเขาก็เพิ่งเลิกงานมาก็จะรีบกลับบ้านเหมือนกัน
มาเจอรถเก๋งออกมาจากซอยแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวและออกมาแบบกระชั้นชิด
เขาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนกันเข้าไปนิดนึง
แต่ที่ที่ต้องก่อนจะพุ่งชนต้องบีบแต่ก็คือเหมือนกับเป็นการเตือน ใช่
เนี่ยฮะ อะทีนี้ถามเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะเพราะว่าร้านเนี่ยพังยับเลย
คนนี้ค่ะเธอบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ชั้นบนของร้าน
จู่ได้ยินเสียงดังโครมอุ้ยรถชนแน่นะคะ
เปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นว่ามีรถพุ่งมาชนร้านแล้ว
ตอนนั้นตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูกเลย
ส่วนความเสียหายประเมินมูลค่าไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะ
ตำรวจก็เลยเชิญคนขับรถทั้งสองคันไปสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ล้อแม็กซ์พังยับเยินยางก็พัง
นี่เห็นไหมคือพุ่งเข้าไปแบบนี้มันอันตรายจริงเลยนะ
แต่เรื่องของเรื่องขับรถตอนกลางคืนแหละใช่ไหม
อาจจะเผลอได้ยินเสียงบีบแต่มาตกใจ

คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
หนุ่มคนหนึ่งฮะไปเติมน้ำมันที่

ดันไปผสมกันเป็นสูตรไขว้เหรอไม่ใช่วัคซีนนะ เบนซินกับดีเซลมันมาไขว้ผสมกันไม่ได้พยายามไปเรียกร้องค่าเสียหายกับทางปั๊มแต่เจ้าของปั๊มบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเช็คกล้องวงจรปิดก่อนว่าใช่ความผิดของปั๊มจริงหรือเปล่า ไม่เอาไม่ใช่
คนเสื้อฟ้าเนี่ย คนนี้เป็นเจ้าของปั๊ม
ส่วนอีกคนเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยคนนี้ก็เป็นผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าผู้เสียหายเองเนี่ย
เขาก็พยายามพูดคุยกับเจ้าของปั๊มน้ำมันก็เกิดวาถะอย่างที่เห็นในคลิป
คือเขาเองพยายามเรียกร้องค่าเสียหายว่าพนักงานของปั๊มแห่งเนี้ย
เติมน้ำมันผิดประเภทให้เขาทำให้รถเสีย
นี่ครับคุณผู้ชมเพจนี้นะฮะอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอาคลิปนี้
อัพโหลดขึ้นไปแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็มีระบุข้อความไว้ด้วยว่า
เติมน้ำมันผิดเพราะอะไรสื่อสารกันพลาดหรือเปล่า
หรือเด็กปั๊มประมาทแฮชแท็กที่อยุธยาอ่าสงสัยเหตุเกิดที่อยุธยาแน่ๆค่ะ
ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะครับอยู่ที่สาขาบ้านเกาะครับ
เป็นเจ้าของปั๊มเนี่ยเขาก็ยอมพูดออกมาแค่คำสองคำว่า
เอาเอางี้ไปดูกล้องวงจรปิดแต่สุดท้ายยังไงรู้ไหม ว่าไงคะ
กล้องวงจรปิดพังหมดเลยมีตั้งสามสิบสองตัวพังหมดเลย
ทั้งสามสิบสองตัวนะ โอ้เอาเอาเอาเอา เออ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะคะได้รับเรื่องนี้มาลงพื้นที่ไปเลย
ไปคุยกับผู้เสียหายก่อนนะคะผู้เสียหายชื่อว่านายดวงเนธมาลัยนาคค่ะ
วันนี้เขาก็เอาหลักฐานเป็นเอกสารบันทึกประจำวันขวดใส่น้ำมัน
เอามาร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
แล้วเขาก็เล่ารายละเอียดแบบนี้เขาบอกว่าเมื่อวานสิบเอ็ดโมง
ขับรถกระบะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งบอกกับพนักงานในปั๊มว่า
น้องน้องดีเซลบีสิบสี่ร้อยบอกแบบเนี้ยอ่า
จากนั้นตัวเขาก็เลยเดินไปที่ตู้เอทีเอ็มจะไปกดเงินเอามาจ่ายนี่แหละ
แล้วพอกลับมาเอาเงินเขาก็จ่ายตังค์ด้วยบัตรเครดิตซึ่งทางปั๊มก็ออกใบเสร็จให้นะ
เรียบร้อยดีนี่ อะเขาก็ขับรถออกไปนะครับ เรียบร้อยดี
แล้วก็ไปยังจุดหนึ่งแล้วก็จอดแบบสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้
ที่บริเวณเชิงสะพานบ่อโพงซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือปั๊มนั่นแหละประมาณสักสามร้อยเมตร ใกล้ๆนะ
จอดแบบนั้นประมาณสักสิบนาทีปรากฏว่า ดับไปเลย
เครื่องมันเหมือนมันสั่นไงแล้วก็ดับไปซะอย่างนั้น
เขาเลยประสานให้มีรถยกมาช่วยยกไปซ่อมที่อู่
แล้วคุยกับทางอู่เขาก็บอกว่าสงสัยนะอาจจะมีการเติมน้ำมันผิดประเภท
ก็ให้ช่างดูดน้ำมันออกมาก่อนแล้วก็พบว่าเฮ้ย มันมีน้ำมันเบนซินผสมกับดีเซลจริง
คือดูจากสีนี่คือน้ำมันที่เอาออกมาจากในถังนะสีมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อย่างที่ผมบอกไหมล่ะเติมน้ำมันสูตรไขว้ เบนซินกับดีเซลมันเติมไขว้กันไม่ได้ครับ
คือตัวเขาเองอะงั้นกลับไปที่ปั๊มน้ำมันที่ไปเติมมานั่นแหละ
ไปแจ้งกับทางปั๊มว่าพี่มีการเติมน้ำมันผิดประเภทนะ
ซึ่งพนักงานปั๊มบอกว่าเอางี้ละกันถ้าพี่ไม่สบายใจคิดว่าเป็นความผิดของพนักงานปั๊ม
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้ เขาเองก็เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนที่สภพระนครศรีอยุธยาอะ
จากนั้นย้อนกลับมาที่ปั๊มน้ำมันอีกรอบหนึ่งตอนหัวค่ำขอดูหน่อยกล้องวงจรปิดอะ
แต่ทีนี้เจ้าของคนที่ใส่เสื้อฟ้าเดินออกมาโวยวายแบบนี้ว่าดูไม่ได้หรอก
กล้องวงจรปิดภายในปั๊มเสีย
แล้วเมื่อกี้บอกให้มาดู
ก็เขาบอกว่าให้มาดูแต่พอจะไปเช็คดูเขาบอกว่าเสีย
เอางี้ไม่เป็นไรมันมันมีกี่ตัวละกล้องที่ที่ปั๊มอะสามสิบสองตัวเฮ้ยมันต้องมีสักตัวแล้วนะ

โอ้โห เอางี้ยังไงดีคือทางปั๊มเนี่ยก็ยืนยันว่า
ก็ไม่ได้เติมผิดนะก็เติมตามที่ลูกค้าน่ะสั่งมานั่นแหละ
เอางี้ผมว่าหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันได้คืออะไร

ใบเสร็จ ใบเสร็จตอนที่คุณจ่ายเงินมันจะบอกว่าราคาเท่าไหร่
แล้วคุณจะบอกได้ว่ามันเป็นน้ำมันประเภทไหนครับ
โอ้ เอาเอาดูดูกันเรื่องของหลักฐานน่ะนะคะ
แต่ทีนี้นะคะเราก็ต้องให้โอกาสทั้งสองฝ่ายเนาะ
ในการที่จะมาชี้แจงรายละเอียดนะคะ
ฝั่งเจ้าของปั๊มผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะ
พยายามจะไปเจอกับเจ้าของปั๊มแต่คนที่เราไปเจอเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นคนดูแลปั๊มเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลปั๊มนะคะ
และก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพด้วย

บอกว่าทางปั๊มตรวจสอบใบเสร็จแล้ว
เขาบอกแบบนี้แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าหากปั๊มน้ำมันเนี่ย
เติมน้ำมันให้ผิดจริงเขารับผิดชอบอยู่แล้ว

หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เปิดเผยว่าหลังจากรับเรื่องก็เตรียมประสานกับสำนักงานพลังงาน
เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็แยกชนิดน้ำมันในรถ
พร้อมให้ช่างประเมินราคาความเสียหายและรอผลประมาณสัก สองถึงสาม วัน
ก็จะทราบข้อมูลทั้งหมดรวมถึงจะเชิญทางด้านปั๊มคู่กรณีเนี่ย
เข้ามาไกลเกลี่ยต่อไปด้วยนะครับ
คือคนที่เขาขับรถมาเขาก็สงสัยไงเออก็รถเขามันจะมีน้ำมันชนิดอื่นมันมาผสมได้อย่างไร
แต่ทางปั๊มก็ยืนยันว่าก็เติมตามที่ลูกค้าสั่ง
ช่างจะเป็นคนบอกได้ให้ช่างเป็นคนตรวจสอบนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะขออภัยค่ะดิฉันยังออกจากปั๊มน้ำมันไม่ได้จริง

ขอแวะเข้าห้องน้ำ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่จะบอกว่ามีอีกปั๊มหนึ่งมีเหตุการณ์เด็กปั๊มหัวร้อน
เด็กปั๊มหัวร้อนเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ขับรถเก๋งสีดำเนี่ยมาเติมน้ำมัน
แล้วขับบรึ้นออกไปเลยแบบไม่จ่ายเงิน
วิ่งตามเลยค่ะแล้วไปทุบรถเขาด้วยเอาดูคลิปค่ะ
ทุบรถหนูได้ยังไงอะ
พี่พี่เป็นผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียว

เข้าใจผิดกันแหละเอาเดี๋ยวค่อยไล่เลี่ยงให้ฟัง
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดยะโสธรค่ะ
หญิงสาวคนนี้เขาขับรถสีดำ
ฟังแบบนี้นะรถเก๋งสีดำออกมาจากปั๊มน้ำมัน
แล้วก็มีเด็กปั๊มขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเลยค่ะ

แล้วก็เนี่ยเด็กปั๊มคนนี้พยายามเข้าไปเปิดประตูรถ
เรียกผู้หญิงคนนี้ลงมาคุยนอกรถ
พอเปิดประตูไม่ออกทุบกระจกเลยทีนี้
ก็คนที่เขาอยู่ข้างในเขาก็กลัวไง

ใช่ชี้หน้าด่าบอกว่าลงมาจ่ายค่าน้ำมัน
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่กล้าลงจากรถ

จากคลิปที่เห็นบอกว่าไม่ได้เติมน้ำมันพี่
ก็พยายามอธิบายให้เด็กปั๊มคนนั้นฟัง
หนูไม่ได้เติมน้ำมันพี่หนูเข้าไปกดเงิน
แต่เด็กปั๊มก็ท่าทีไม่ค่อยฟังเหมือนกันนะ
เอางี้สุดท้ายชาวบ้านแถวนั้น
ต้องออกมาช่วยพูดให้เด็กปั๊มคนนั้น
ไปดูกล้องวงจรปิดก่อนไหม
ไปดูก่อนว่ามันถูกคันหรือเปล่า

ยังไงล่ะเด็กปั๊มคนนั้นพอรู้ว่าผิดคัน
แต่ปัญหามันเกิดสุพัสรา

ต้องต้องเจรจาเรื่องของค่าเสียหาย
เพราะว่ารถถูกทุบ

ทีนี้ก็ยืนเจรจาค่าเสียหายกันอยู่ตรงนี้นะครับ

สุดท้ายต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไปครับ
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ
ไปพูดคุยกับลูกชายของร้านอรุณกันยาง
ทำไมต้องไปคุยกับน้องคนนี้

อยู่ข้างปั๊มร้านเขาอยู่ข้างปั๊ม

บอกว่าเด็กปั๊มไปยืนขวางรถเลยพี่นักข่าว
เคาะกระจกเรียกให้ผู้หญิงคนที่ขับรถลงมาเคลียร์
เพราะเด็กปั๊มเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้เติมน้ำมันแล้วหนี
รถยนต์คันที่เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงิน
ลืมบัตรสมาชิกปั๊มไว้
แต่ผู้หญิงยืนยันไม่ได้ลืมบัตรสมาชิกของตัวเองก็มี

แต่ที่เข้าปั๊มไปเนี่ยไปกดเงินไง
ไปดูกล้องวงจรปิดเลยเพื่อยืนยัน

เด็กปั๊มเลยเดินข้ามมาขวางรถไว้อะครับ
ก็เลยเด็กปั๊มเหมือนจะเคาะรถเรียกอย่างนี้ครับ
แต่ผมก็ผมก็ยืนดูเหตุการณ์นะครับ
แล้วคราวนี้พ่อผมก็เลยเข้าไปเคลียร์อย่างนี้ครับ
แล้วให้เขาไปดูกล้องอยู่ปั๊มน้ำมัน

เขาก็ว่าเขามีพี่ผู้ชายเขาว่าเขามีอย่างนี้ครับ

ครับผมว่าคนที่เติมน้ำมันนะครับลืม
พี่ผู้หญิงเขาว่าเขามีอยู่
คือเรื่องของเรื่องเข้าใจผิดกัน
เอางี้ไปถามผู้จัดการปั๊มกันเลยนะครับ

คนนี้ครับนางสาวรำรดานะครับ
วรำระดานะครับ
ซึ่งเธอเป็นผู้จัดการปั๊มนะครับ
ก็เปิดเผยว่าสรุปแล้ว

ของเด็กปั๊มเนื่องจากมีรถยนต์สีดำสองคัน
เข้ามาในปั๊มมาพร้อมกันเลย
ดันมาพร้อมกันแต่อย่างนี้

อีกคันหนึ่งไปกดเงิน

คันที่เติมน้ำมันเนี่ยเขาไม่มีเงินสดจ่าย
ตู้นั้นเสียกดเงินก็ไม่ได้
ก็เลยเดินกลับมามาเคลียร์เงิน
กับแคชเชียร์ด้วยตัวเองไม่ได้จ่ายเงินผ่านเด็กปั๊ม

ดันไปจ่ายที่แคทเชียร์เองไง
ทีนี้ก็เลยตามไปทวงผิดคัน
เป็นจังหวะเดียวกับคันที่มากดเงินแล้วเขาขับออกไปไงครับ

เอาแอปของน้องผู้ชายที่เป็นแคชเชียร์

แอปเสร็จน้องเขาก็โอนมาให้แล้ว
แต่ปรากฏว่าน้องผู้ชายคนนี้เขายังไม่ได้เงินสามร้อยเขาก็คิดว่าผู้หญิงคนที่
กดตังค์คนนั้นอะยังไม่ให้ตังค์เขาเนอะพอน้องผู้หญิงกดตังค์เสร็จน้องก็ขับรถ
ผิดนะคะต้องต้องขออภัยว่าน้องผู้ชายนี้เขาเข้าใจผิดเพราะว่าเขาไปคิดว่าเออเขายังไม่ได้เงินสามร้อยบาทเลยเป็นค่าแรงผมเลยนะคะวันหนึ่งต้องเห็นใจผมด้วยเขาก็เลย นั่นแหละค่ะเขาเลย เนี่ยครับ
นะคะได้ขอโทษผู้หญิงคนที่ขับรถสีดำคันนี้แล้วนะคะ และมีการเรียกตำรวจมาพูดคุยลงบันทึกประจำวันทางปั๊มเองก็ได้ออกใบเตือนเด็กปั๊มคนนี้ถือว่า เป็นการทำงานที่บกพร่องนะ แต่ เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่ทำครั้งแรกค่ะก็เลย มี อืม อา ครับอืม

และลูกแก้วค่ะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับส่วนตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับที่ถูกยิงเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสนะครับกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ค่ะ อะวันนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป